ตะเข็บชายแดนเราเนี่ยมันมีทั้งด่านและมันมีช่องทางธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าไปใช้กับกำลังจำนวนคนมากๆ
เข้าไปสำรวจตรวจสอบตะเข็บชายแดนที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันยาก
แต่วันนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามา
เราใช้กล้องนะครับที่จะไปตั้งบริเวณรอบชายแดน

ผมว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนเนี่ย
ต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้าไปใช้แล้ว
อย่างตั้งกล้องวงจรปิด สามารถเจ็บจับอุณหภูมิของคนของการเคลื่อนไหวระหว่างชายแดนได้
มีภาพถ่ายที่สามารถเวียนบันทึกได้
เราก็จะรู้ช่องทาง เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้
สำหรับยาเสพติดในประเทศหรือยาเสพติดที่เราที่ที่เป็นปัญหา
มันเป็นปัญหามามาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย
ความเข้มแข็งของสังคมของครอบครัว พูดง่าย ๆ ตลาดน่ะถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีคนต้องการ ไม่มีคนเสพ ไม่มีคนใช้
มันจะเข้ามาทำไม มันไม่รู้มันจะขายใคร
เพราะฉะนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาช่วยเยียวยา แล้วก็ให้คำแนะนำอบรมทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง สามารถที่จะเรียนรู้โทษภัยธรรมชาติได้
เหมือนวันนี้ปัญหากัญชาก็เป็นปัญหาที่สังคมกำลังตื่นตัวตระหนกว่าเอ๊ะลูกหลานฉันจะทำยังไงคนรวยก็รวยจากการปลูกที่กัญชาทางการแพทย์ส่งออก
แต่ไอ้กัญชาที่ไปอยู่ริมรั้วจะควบคุมยังไงมีมาตรฐานยังไง สังคมจะเป็นยังไง
นี่คือจุดเริ่มต้นจากการเสพของบางอย่างที่ที่อาจจะเบาๆ แต่ท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่ของที่มันหนักขึ้นหนักขึ้น
สักครู่นี้ที่คุณนราพัฒน์เริ่มต้นพูดเนี่ยนะคะที่ฉันจับประเด็นถูกไหมคุณนราพัฒน์กำลังจะบอกว่าให้เพิ่มเทคโนโลยีอุปกรณ์
คือคุณนรพัฒน์กำลังจะบอกว่าปัญหานี้มันไม่เจอใช่ไหม

ที่พูดว่าการปฏิรูปตำรวจหรือกระบวนการเนี่ย
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วหลุดเข้ามาแล้ว
กระบวนการการตรวจสอบหรือการจับกลุ่มเนี่ย ค่ะ

ถามว่าคนจับกับคนตรวจสอบเนี่ย

ในเมื่อฉันจับและฉันก็ตรวจแล้วฉันก็ปล่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเพิ่มหรือจะปฏิรูป
อย่างที่หลายพรรคบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจ
ก็คือว่าคนที่ถูกคนที่จับกุมมาอะไรมา

ซึ่งมันสามารถที่จะขัดกันได้ไม่ใช่คล้อยตามกันไป
เหมือนกันว่าจับมาแล้วพวกเดียวกันตรวจสอบมันก็ปล่อย
เห็นไหมครับ นี่คือกระบวนการที่ควรจะต้องไปเสริมมาตรการเข้มแข็ง

แต่อย่างน้อยๆการจับกลุ่มการสืบสวนสอบสวน
กับคนที่จะสอบสวนและลงโทษเนี่ย

เพราะว่าตำรวจจับแล้วตำรวจก็ทำสำนวนถูกไหมครับ

มีสื่อสาร ผม เชื่อว่าเดี๋ยวนี้ใครก็หลบ เทคโนโลยีไม่ได้ ค่ะค่ะ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไท
มีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซัง
การเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ใครก็หลบเทคโนโลยีไม่ได้
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน